หนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแจกอังเปล่าพ่นพิษพักราชการ

ทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ขยายผลโยงบ่อนพนัน
ตอนนี้พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุล
มารับหน้าที่ในการสอบสวน

ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ตำรวจนครบานใครบ้าง

เกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องของบ่อนการพนัน

โอ้โหลางานโดยไม่บอกไม่กล่าวในเก้าสิบหกกว่าวัน

ไปทำอะไรอย่างไรต้องมีการสอบวินัยนะครับ
และในซองมีอะไร
ในใจนั้นมีเธอแต่ในซองนั้นมีอะไร

มีการตรวจสอบเรื่องนี้กันอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ
เมื่อวานนี้ร้อยตำรวจตรีมานัดเติมธนศักดิ
รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการ๔

ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นนายตำรวจ
อารักษาพลตำรวจเอกภัยศาลเชื้อรอด

เดินทางเข้ารายงานตัวต่อผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

มีคำสั่งให้สอบสวนข้อเท็จจริง
ข้าราชการตำรวจประพฤติตัวไม่สมควร
หลังมีการเผยแพร่คลิปตำรวจต่อแถวเข้าคิวรับซองอ่างเป่า
เรื่องตำรวจต่อคิวใครรับบ้างอย่างไรบ้าง

ส่วนร้อยตำรวจตรีมานัดคือใคร
แล้วก็ปฏิบัติราชการได้ดีไหม
หรือว่าตามที่นายศรีสุวรรณจัญญาออกมาวิพากษ์วิจารณ์
บอกว่าเป็นตำรวจไซส์ไลน์อีกหรือเปล่า
ก็ต้องมีการสอบสวนกันต่อนะครับ
โดยรายงานข่าวระบุว่าร้อยตำรวจตรีมานัท

ต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ต้นสังกัดตามเดิม
แต่ว่าในเวลาต่อมากองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง
มีคำสั่งพักราชการร้อยตำรวจตีมานัดออกมานะครับ
โดยบอกว่าการถูกกล่าวหากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง
จนถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ในเรื่องของการละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อในคราวเดียวกัน
เป็นเวลาเกินกว่า สิบห้า วันโดยไม่มีเหตุอันควร
และจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ
จึงมีเหตุให้พักราชการตามกฎ
ก็ไปดึงเอาคำพูดของพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตรที่ให้สัมภาษณ์
บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าร้อยตำรวจตรีมานัดเนี่ย
มีความผิดฐานละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่จริง
สั่งการต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้ว
และท้ายที่สุดมีการพักราชการเพื่อการตรวจสอบแล้วนะครับ
โดยพลตำรวจเอกศิวราบอกว่ามีหลักฐานว่าตั้งแต่ปี ห้า

จนถึงกุมภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่แหละฮะ
ได้มีการละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่เดินทางเข้าออกนอกราชนาจักรถึง เก้าสิบหก ครั้ง
ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
ถือว่าเป็นการประพฤติตนไม่เหมาะสม
พลตำรวจเอกศีวรายังยอมรับนะครับว่ากรณีของร้อยตำรวจตรีมานัทเนี่ย
บอกว่าเคยมีข้อมูลเกี่ยวพันกับการเปิดบ่อน
ซึ่งผมก็รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้ว
โดยได้สั่งให้เจ้าหน้าที่สืบสวนแล้วส่วนจะมีความเชื่อมโยงกับบ่อนการพนันไหนหรือไม่
ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ
ส่วนพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกท่านหนึ่ง
บอกว่าขณะนี้ได้สั่งการให้ตำรวจนครบานตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
เรื่องของการรับซองอังเปล่าตัวตัวไกด์เนี่ยนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งผบตรและตนก็เคยกำชับไปแล้วว่าห้ามตำรวจรับของขวัญใดๆโดยเฉพาะในช่วงเทศกาล
ดังนั้นขอให้ทุกคนรอผลตรวจสอบที่ชัดเจน
หากจะมีความผิดก็เป็นความผิดทางวินัยนะครับ คงเป็นเรื่องของตัวบุคคลนะครับ นะครับ
ส่วนทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทชานเทพเสสเวช
รับผิดชอบโดยตรงแล้วฮะเรื่องการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลไปรับซองนะฮะ
โดยเบื้องต้นบอกว่าได้รับรายงานว่าเป็นการให้ซองตามธรรมเนียมวันตรุษจีน
ในลักษณะพี่ให้น้อง
เนื่องจากบ้านแห่งนี้บ้านใหญ่หลังนี้เขาจะเปิดบ้านทำบุญเลี้ยงพระเป็นประจำทุกปี
มีข้าราชการตำรวจในสังกัดบกนเจ็ดประมาณหกสิบคนเข้าแถวรับซอง
ทราบว่าในซองมีอะไรบ้างอยากรู้ไหม
ในซองมีผ้ายันและเงินสดประมาณ ห้าร้อย บาท ห้าร้อย บาท เยอะนะห้าร้อยเนี่ย
ซึ่งตามกฎหมายปปชข้าราชการมีสิทธิ์รับของขวัญหรือเงินสดได้ไม่เกิน สามพัน บาท
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายของปปชแต่สิ่งที่ต้องสืบลึกลงไปกว่านั้น
คือการแจกเงินครั้งนี้มีจุดประสงค์มีเป้าประสงค์มีเป้าหมายอย่างไรของผู้แจก
แจกแล้วหวังผลอะไรในอนาคต
ใช่ฮะหวังผลกับตำรวจในพื้นที่อะไรในอนาคต
แม้จะเป็นเงินแค่ห้าร้อยบาทไม่เกินกฎหมายปปชแม้จะมีแค่ผ้ายันก็ตาม
แต่ก็ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเขาบอกว่ามีทั้งของบกนเจ็ด นะฮะบกนแปดแล้วก็บกนเก้าเข้าแถวรับซองอ่างเปา
บกนเจ็ดเขาบอกของเขามีแค่ยี่สิบคนของกองบังคับการอื่นก็ไม่รู้อีกกี่คน
แล้วก็มีการข้ามฝั่งจากพระนครมารับถึงฝั่งทนด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องตรวจกันต่อเขาบอกคาดจะรู้ผลเร็วนี้สำหรับการรับซองอ่างเป่านะครับ